ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งประเพณี
มันก็คือประเพณีการแต่งงาน
แต่งงานประเพณีไทยของเราเนี่ยก็จะต้องมีสินสอดทองมั่นใช่ไหม
รดน้ำสงน้ำสังอะไรแบบนี้
แต่ว่าถ้าเกิดงานแต่งงานนี้เป็นงานแต่งงานของเด็กล่ะ

มาใครมีมะกรูด เออไม่ใช่จะขอมะกรูดจ้า แม่มะนาว จะต้มยำเหรอจ๊ะ
นี่ค่ะมาดูบรรยากาศงานแต่งงานกันที่ตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยาง

คุณดูเจ้าบ่าวนี่นี่แห่เจ้าบ่าวมาเลย

นี่ค่ะเจ้าบ่าวนะคะแห่กันมาเลยมาเป็นรำวงกองยาวแห่ขันหมากกันมา
งานแต่งนี้เป็นงานแต่งที่ได้รับความสนใจจากชาวบ้านมาก
เพราะว่าเป็นงานแต่งที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวมีอายุสี่ขวบเท่านั้น
แต่คุณดูสินสอดทองมั่นซะก่อนนี่นี่ก็เป็นสินสอดหนึ่งนะ

จริงไม่ใช่เพราะว่าเด็กเขายังไม่ค่อยมีสมาธิคุณนึกออกไหม
เวลาจะให้เด็กมีสมาธิจดจ่อกับอะไรก็ต้องมีของมาล่อตาล่อใจนิดนึง

ก็เล่นอุลตราแมนรอไปก่อนนะคะอะไรแบบนี้
คือที่บอกว่าเป็นงานแต่งของเด็กอายุสี่ขวบเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่แฝดกัน
แล้วเป็นคู่แฝดพี่น้องไงคุณภายในงานเนี่ยเขาก็จะทำพิธีเหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะ
ตามแบบฉบับของการแต่งงานทั่วไปแห่ขันหมากสินสอด
แล้วก็มีรับน้ำพระพุทธมนต์ผูกแขนผูกข้อมือจากญาติผู้ใหญ่ด้วย
แล้วก็จะเป็นการงานเลี้ยงฉลองความรื่นเริง
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการอวยพรบ่าวสาวใช่ไหมคุณ
เวลาอวยพรปกติเขาจะบอกว่าให้ครองรักกันยืนยาวถือไม้เท้าหยอดทองกระบองหยอดเพชร
แต่คู่นี้ไม่ต้องบอกว่าขอให้คู่บ่าวสาวมีอายุยืนยาวไม่เจ็บไข้เลี้ยงง่ายมีความกระตันยู
คือเขาบอกว่าที่อวยพรแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่างานแต่งงานนี้เป็นงานแต่งงานที่จัดขึ้นเพื่อแก้เคล็ดให้กับลูกแฝดนั่นเอง ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณพ่อของบ่าวสาวฝาแฝดเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าการจัดงานแต่งงานให้ลูกแฝดเนี่ยเพื่อความสบายใจค่ะ
แล้วก็เป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อของคนโบราณเขาเชื่อว่าคู่ฝาแฝดชายหญิงเป็นคู่รักกันเมื่อชาติปางก่อน
พอมาเกิดในชาตินี้ก็เลยเกิดมาเป็นคู่แฝดกันคุณ
ทำให้ต้องมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะถูกเอาวิญญาณกลับไปเกิดใหม่เขาเชื่อกันแบบนั้นนะคะ
ก็เลยต้องแก้เคล็ดด้วยการทำพิธีแต่งงานกันขึ้นมาแบบนี้เพื่อหลอกเป็นการหลอกคนที่จะมาเอาวิญญาณไปอะ
ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นสามีภรรยานะเป็นคู่แฝดกันอะไรแบบนี้นะ
ก็แต่งงานว่าเออเป็นสามีภรรยากันแล้วเหมือนชาติที่ผ่านมาอะไรแบบนี้นะคะ
ก็แก้เคล็ดต่อชะตาให้กับลูกเพื่อที่จะให้ลูกมีอายุยืนยาวต่อไปนั่นเอง
โอ้โหคืองานแต่งงานแบบนี้นะคุณนิวนาวน้องใบตองเราก็เคยเล่าข่าวกันบ่อย
แต่ละพื้นที่เขาก็มีความเชื่อที่มันไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่ทำเหมือนกันคือมักจะนำคู่แฝดที่เป็นแฝดหญิงชายแบบนี้เนี่ยนะครับ
มาแต่งงานกันเพื่อแก้เคล็ดคือเขาเชื่อไงว่าเป็นคู่กันตั้งแต่ชาติที่แล้ว
แต่ว่าโดนกีดกันหรือว่าไม่ได้เป็นคู่กันในชาติที่แล้ว ก็เลยมาเกิดด้วยกันพร้อมกัน
นั่นไงคืออีกหนึ่งความเชื่อนะคือแต่ละพื้นที่เขาเชื่อกันไม่เหมือนกัน
แต่เวลาแก้เคล็ดเขาจะแก้เคล็ดแบบนี้เหมือน
แต่งงานก็คือเหมือนหลอกคนที่จะมาวิญญาณว่า
คู่นี้เขาแต่งงานกันแล้วไม่ได้เป็นฝาแฝดกัน
ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็อาจจะมีคนใดคนหนึ่งเจ็บป่วยไม่สบายหรือล้มหายตายจากกัน
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะอันนี้ก็
สบายใจที่จะเชื่อจะทำอะไรแบบไหนก็ทำกันไป

สินสอดหรือเปล่าหรือว่าเป็นแทนแหวนมั่น ตุ๊กตากับอุลตร้าแมนกันแทน ดีไหม แลกมั่นไว้ก่อน
คือเขาเอาไว้ให้เด็กเขาเล่นอย่างที่บอกกันแหละ
ได้มีสมาธิในช่วงการรดน้ำสัง

จะไปแปลงร่างเป็นอุลตราแมนตามอะคุณเห็นแล้วอยากจะแหม งงเลย
งงเลย อ่านั่นแหละเป็นก็อดซิลล่า หรือว่าจะเป็นแบบ